ต่อเนื่องอีกหนึ่งอุบัติเหตุสลดนะคะเกิดขึ้นที่หนองขามศรีราชาจังหวัดชลบุรี ครับ
น้องผู้ชายอายุสิบหกปีค่ะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วแหกโค้งค่ะ
ปรากฏว่าพระที่เดินอยู่ข้างถนนที่กำลังบินทบาทเนี่ยนะคะ
รถคันนี้แหละมาชนท่านมรณะคาที่เลยนะคะ
เห็นพระมรณภาพอยู่กลางถนนส่วนคนขี่จักรยานยนต์ก็บาดเจ็บอยู่ข้างทางเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เองนะคะ

จุดเกิดเหตุก็คือริมถนนโรงแป้งห้วยเฝ้าหมู่ที่หนึ่งตำบลหนองขามศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะ
ที่เกิดเหตุเห็นไหมคะลักษณะเป็นถนนสองเลนขับสวนกันมากันไป
ไปพบร่างของพระผู้เสียชีวิต ชื่อว่าพระทองภูลอาจศึกอายุ หกสิบสี่ ปีครับ
เป็นพระลูกวัดหนองปลือนะคะ
ห่างจากจุดที่โดนชนเนี่ยคิดดูนะร่างกระเด็นไปไกลสามกิโลเมตรนะคะ

ใช่ค่ะนอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้นะคะ
ส่วนคู่กรณีคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาชนพระรูปนี้นี่ค่ะ
คือวัยรุ่นชายอายุสิบหกปีนอนสภาพแบบนี้นะคะ
โอดโอยข้างถนนแบบนี้ค่ะ
ใกล้กันก็ไปพบรถจักรยานยนต์ฮอนด้า
อนด้าเวฟสีน้ำเงินดำล้มคว่ำอยู่นะคะ

พอหนุ่มคนนี้เบื้องต้นก่อนแล้วรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมชะบังค่ะ
ทีนี้ไปถามคนที่เขาเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
พระทองภูลท่านกำลังเดินบินทบาทในตอนเช้า
ตามบ้านเรือนประชาชนแล้วก็ริมถนน
ใกล้โรงแป้งห้วยเฝ้านะคะทำแบบนี้ปกติ
จากนั้นรถมอเตอร์ไซคันก่อเหตุนะคะ
ขี่มาด้วยความเร็วแหกโค้งนะคะ
พุ่งชนพระทองภูลจนพระทองภูลเนี่ย
ท่านล้มลงศีรษะไปกระแทกพื้นอย่างแรง
มรณภาพค่ะที่เบื้องต้นตำรวจได้มีการเข้าตรวจสอบ
ในจุดเกิดเหตุพร้อมกับมีการสอบปากคำพยาน
อยู่ในจุดเกิดเหตุแล้วเดี๋ยวต้องรอรอดูอาการของคนเจ็บ
ก็คือคนขี่มอเตอร์ไซค์ให้ทุเลาเบาบางลงก่อน
แล้วจะต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกไป

แต่น้องวัยรุ่นอายุสิบหกปีที่ขี่มอเตอร์ไซค์และได้รับบาดเจ็บเนี่ย
พอจะให้การได้นะคือเขาก็บอกว่าเขาขี่มาเร็วจริง

ที่ขี่มาเร็วเพราะจะรีบไปรับแม่
คือแม่เป็นรอปภอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง
แล้วตัวเขาเองก็จะรีบไปรับแม่ที่ออกเวรตอนเช้านะครับ

แล้วพอมาถึงจุดเกิดเหตุมันเป็นทางโค้ง
และอีกอย่างหนึ่งก็มาเร็วไม่ทันเห็นพระท่านด้วย
ก็เลยชนพระท่านมรณภาพนะครับ
แต่ทีนี้ตำรวจก็ต้องส่งโรงพยาบาลรักษาตัวเขาให้เสร็จก่อน
แล้วสอบปากคำอีกทีหนึ่งนะครับ